พาไปที่จังหวัดชนบุรีต่อเนื่องเลยนะคะเรื่องของขโมยขโจรค่ะคุณผู้ชม
แล้วเป็นเรื่องเตือนภัยด้วยนะคะเตือนภัยชนบุรีโจรถีบอารวาส
โจรถีบรู้จักโจรถีบไหม ไม่ให้รถถีบนะ ถีบอะไรฮะ
โจรค่ะมันขี่รถตามไปประกบเหยื่อแล้วมันก็ถีบ
กลายเป็นที่มาของโจรถีบค่ะเหยื่อรายล่าสุดเนี่ย
โจรมันได้เงินสดในกระเป๋าไปกว่าเจ็ดหมื่นบาทนะคะ อืม
เป็นแม่ค้าขายเนื้อวัวค่ะปักหมุดก่อนเลยค่ะ
เตือนภัยก่อนเลยนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงไหนอย่างไร
เหตุเกิดขึ้นในซอยเขาน้อยหลังหมู่บ้านทรัพย์อนันต์ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วคุณเห็นไหมกลางวันแสกแบบนี้ค่ะ
เหยื่อรายล่าสุดชื่อว่าคุณสุพรรณีเทพิทักษ์
อายุยี่สิบเก้าปีเธอเป็นแม่ค้าขายเนื้อวัวนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบ
แล้วก็ไล่ล่าตามตัวคนร้ายค่ะ คนร้ายเนี่ยหลังก่อเหตุหลบหนีไปได้ลอยนวลนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลค่ะรีบลงพื้นที่มาตรวจสอบเลยนะคะ
โดนคนร้ายจี้ชิงทรัพย์ค่ะสำหรับคุณสุพรรณีนะคะ
ตำรวจตอนที่ไปถึงเนี่ยนะคะคุณเห็นไหมรถจักรยานยนต์ของเหยื่อรายล่าสุดเนี่ยนะคะ
คุณสุพนียังล้มตะแคงข้างอยู่เลยคุณสุพนียืนรอให้การกับตำรวจด้วยอาการตื่นตกใจนะคะ
เธอเล่าบอกว่า เมื่อวานตอนบ่ายพอขายของเสร็จ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านระหว่างทางตอนนั้นรู้สึกแล้วนะ
ว่ามีผู้ชายสองคนรูปร่างผอมสูงใส่ชุดสีดำสวมหมวกกันน็อกค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาข้างหลังคือลักษณะการขี่ของคนร้ายเนี่ย
ขี่ตามมาข้างหลังไม่ยอมแซงสักที ไม่ยอมแซงสักทีพอมาถึงกลางซอยเท่านั้นแหละค่ะ ครับ
คนร้ายเร่งเครื่องประกบด้านข้างแล้วคนซ้อนนะคะ
ใช้เหล็กแหลมควักออกมาออกมาจี้แล้วใช้เท้ายกมาถีบ
รถมอเตอร์ไซค์ของเธอจนล้มลงนะคะจากนั้นก็เข้ามากระชากระเป๋า
แล้วก็เปิดซิปขโมยเงินในกระเป๋าไปหมดเลยนะคะนี่คือเงินที่เธอขายของมาได้
มันเอาไปหมดเลยกว่าเจ็ดหมื่นบาทหายวาบไปกับตา
ฟังเสียงผู้เสียหายเล่าหน่อยค่ะ คือเขาก็ชากแต่ว่าติดตัวตัวเขานอนอยู่แล้วก็จังหวะเขาเปิดแล้วก็เทเทแล้วตังอะมัดไว้ มัดไว้มัดไว้คือตังในของมัดไว้แต่มัดรวมไว้นะ คือตังอยู่ในกระเป๋านี้
เรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะจุดที่เหยื่อหรือว่าผู้เสียหาย

ขอความปรานีจากโจร เอาเงินมาคืนฉันเถอะคุณสุพรรณีบอกว่าโอ้โห
มันเศร้าใจมากเลยค่ะฝากไปถึงคนร้ายนะคะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าคุณคนร้ายช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี
ขายของก็ลำบากกว่าจะหาเงินได้สักบาท
เลือดตาแทบกระเด็นไม่น่ามาทำกันแบบนี้เลยนะคะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้นะคะเอาเงินมาคืนเถอะ
แล้วก็วอนคุณตำรวจด้วยบอกว่าให้ช่วยตามจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เบาะแสสำคัญสำหรับคนร้ายสองรายนี้ก็คือรถจักรยานยนต์
แล้วก็จำใบหน้ารูปภัณฑ์สันธารไม่ได้รู้แค่ว่าผอมสูงเท่านั้นนะคะ
ทางนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปเร่งไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
ตามเส้นทางที่คิดว่าคนร้ายใช้หลบหนีแล้วก็จะพยายามที่จะ
ตามตัวคนร้ายกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
เอาเงินมาคืนคุณสุพรรณีให้ได้ด้วยค่ะ